พื้นที่นอกจากสวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร
บ้านใหม่ของวรนุษย์สี่สิบตัวที่จับได้คืนนี้ก็คือ

ย้อนกลับไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคม
ก็นำไปปล่อยที่ป่าเขาสนแล้วหนึ่งชุด
กลางเดือนสิงหาคมปล่อยอีกหนึ่งชุด
ดังนั้นจะมีอีกล็อตหนึ่งคือ สี่สิบ ตัวเข้าไปเติมครับ
นั่นคือหนึ่งในบ้านพักเป้าหมายใหม่ของวรนุชเหล่านี้
แต่คุณผู้ชมครับคำถามที่เกิดขึ้นตามมาคือ
ป่าเขาสนมีพื้นที่มากก็จริงแต่เพียงพอหรือเปล่า
ถ้ารับเพิ่มได้มากกว่านี้ทำได้อีกไหม
หรือจะเริ่มเกิดการแออัดแล้ว
วิธีการในการควบคุมปริมาณเจ้าตัววรนุษย์แบบเหมาะสม
และพื้นที่ใหม่ที่จะรองรับควรจะเป็นอย่างไร
ติดตามหาคำตอบได้จากรายงานครับ
ปฏิบัติการเคลื่อนย้ายวรนุชของกรุงเทพมหานครในวันนี้
ได้รับความสนใจจากสำนักข่าวทั้งไทยและต่างชาติกว่า สี่สิบ สำนัก
ซึ่งมาก่อติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
เพื่อต้องการทราบถึงสาเหตุของปฏิบัติการจับวรนุช
ในสวนลุมพินีในวันนี้
สำหรับสื่อต่างชาติที่มาร่วมสังเกตการณ์กว่า สิบ สำนัก
ส่วนหนึ่งก็มีความกังวลถึงวิธีการจับ

ว่าจะเป็นอันตรายกับวรนุษย์หรือไม่
เนื่องจากวรนุชจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ลำดับที่ สิบเก้า ของพรบคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพัน

ถือว่ามีโทษและจะมีความผิดตามกฎหมาย
ในเรื่องความรุนแรงก็มีสองแง่นะคะ
ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับว่าหนึ่งกับตัวสัตว์เอง
ซึ่งแน่นอนเราก็จะ เฝ้าระวังดูว่า
มีการกระทำอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่ากับสัตว์

เห็นมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้
ซึ่งก็มาคอยเฝ้าระวังเหมือนกัน
ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงในที่นี้
แล้วก็ในเรื่องของอันตรายที่เกี่ยวกับคน
ซึ่งได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้เหมือนกันว่า
จริงแล้วสัตว์ประเภทตัวเงินตัวทองไม่

แล้วจริงแล้วถ้าเราเข้าไปเข้าใกล้มันนิดนึง
เดี๋ยวมันก็หลบไปแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรด้วยซ้ำ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับในวันนี้
เพื่อใช้คล้องคอเชือกป่านเพื่อมัดแขนขา
สก๊อตเทปปิดปากและกระสอบป่านที่ใช้ใส่วรนุช

หรืออุปกรณ์มีคมที่หลายฝ่ายกังวล
ว่าจะเกิดอันตรายกับวรนุษย์
ซึ่งการจับในวันนี้เป็นการจับครั้งที่สาม
โดยก่อนหน้านี้กทมทำการจับมาแล้วสองครั้ง
เริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพัน

ครั้งที่สองวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม

และวันนี้จับได้สี่สิบตัว

จะจับอีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้อีก สี่สิบ ตัว
เพื่อให้ครบ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัว
คาดการณ์ว่าจะเหลือวรนุชในสวนลุมพินีอีกประมาณ สองร้อยสามสิบสาม ตัว
ด้านความคิดเห็นของนักวิจัยชาวต่างชาติประจำประเทศไทย
ซึ่งศึกษาเรื่องวงจรชีวิตของสัตว์เลื้อยคลานทั่วโลกมากว่า สิบ ปี
รับว่าหลังได้ร่วมสังเกตการณ์
ยังไม่เห็นด้วยกับนโยบายควบคุมปริมาณวรนุชในสวนลุม
เนื่องจากวรนุษย์เป็นตัวชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ในระบบนิเวศ
อีกทั้งสถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรียังไม่เหมาะสม
เพราะยังมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่อาจจะส่งผลให้วรนุชตายเพราะขาดสารอาหารได้ ที่ราชบุรีผมเคยไป
ก่อน เขาไม่มีเงินพอจากรัฐบาล เขาไม่มี budget ของตัวเงินตัวทอง เขาจะไม่มีอาหารพอเหมือนกันครั้งที่แล้วผมเห็น เขาจะได้ คิดว่าประมาณ สามสี่
จะกินตัวอื่นด้วยไม่เห็นด้วยจริงๆเพราะว่าที่นี่เป็นที่อยู่ดีกว่าธรรมชาติจริงๆ
เป็นเพราะว่าเขามีหลายตัวที่นี่ ผมคิดว่าจะดีกว่าจริงๆแต่เขาทำแสดงว่า
จะมีนักเที่ยวนักท่องเที่ยวมากกว่าที่นี่
มีหลายคนจากยุโรปและสหรัฐอเมริกาแคนาดา ออสเตรเลียด้วย
เขาจะสนใจมาดูตัวเงินตัวทองในสวน สวนลุม
การที่กทมนำวรนุชที่จับได้ในวันนี้ทั้ง สี่สิบ ตัว
รวมกับครั้งก่อนหน้าอีก แปดสิบเจ็ด ตัว
ทำให้สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
เกรงว่าไม่สามารถรองรับวรนุษย์เพิ่มได้อีกแล้ว
เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายในการดูแล
ซึ่งหลังจากนี้ทางกรทมเองก็จะต้องศึกษาวิธีการอื่น

โดยขณะนี้ได้หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และนักวิชาการเกี่ยวกับการควบคุมการขยายพันธุ์

เพราะเชื่อว่าจะควบคุมได้ง่ายกว่าตอนโตเต็มวัย
ซึ่งขณะนี้เองก็ยังคงอยู่ระหว่างการศึกษาถึงความเป็นไปได้
ในการที่จะควบคุมปริมาณวรนุษย์ในกรุงเทพมหานคร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน